คุณผู้ชมคะเราเคยนำเสนอไปเรื่องพ่อเท่าวัยแปดสิบเอ็ดปีที่เข้าป่า
แล้วก็หลงป่าที่ดอยขุนสถานที่ร้องกวางแพร่เนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคือหายไปเนี่ยนะคะสี่คืนห้าวันเจอตัวแล้วนะ

ชาวเขาเจอแล้วสภาพเนี่ยพ่อเท่าคือคลานออกมาเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้น้ำไม่ได้อาหารเลยนะคะ
นี่ค่ะตอนที่เจอตัวนะคะโดยคุณตาตื้อ
สมจักรอายุแปดสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นชาวบ้านวังปึ้ง

โอ้โหพ่ออุ๊ยเนี่ยหายไปหลายวันนะ

บ้านก็ตามหาเจ้าหน้าที่ก็ตามหา

คลานออกมาแบบหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะ
คือหายไปตั้งแต่สี่กรกฎาคม
นายอำเภอก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการ
ตรงทางขึ้นขุนสถานวางแผนกันหมดเลยนะ
อาจจะค้นหายังไงในพื้นที่ต่าง
แล้วหาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอ
อันนี้เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาวางแผนกัน
จุดไหนจะต้องเดินเท้าเข้าไปตรวจสอบ
ทีนี้เมื่อวานค่ะญาติเนี่ย
มีการนิมนต์ครูบาพัฒน์วิสุทธศรีโล
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระพุทธวิชิตมาร
ซึ่งเป็นเกจิสายเขมรชื่อดังเลย
ให้พระอาจารย์มาทำพิธีเปิดป่า
แล้วคุณผู้ชมหลังจากทำพิธีได้ไม่นาน
ชาวบ้านที่เป็นชาวเขาเผ่ามงค์เนี่ยก็บอกว่าเจอแล้ว
เจอพ่อเท่าเจอพ่ออุ๊ยนายตื้อแล้ว
ตอนที่เจอเนี่ยคลานออกมาอยู่ในสภาพอิดโรยอ่อนแรงเลย
คลานออกมาจากข้างถนนตรงสะพานข้ามห้วย
ทางขึ้นขุนสถานที่ร้องกวาง
ห่างจากตรงทางเข้าห้วยจำปูประมาณสักหนึ่งกิโล
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคุณตาตื้อ
มาส่งที่บ้านแล้วก็เช็คร่างกายก่อน
หลังจากนั้นก็ส่งตัวขึ้นรถไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลต่อ
ทีนี้เมื่อตอนเช้าค่ะนักข่าวของเราไปหาเลย
ไปหาที่โรงพยาบาลร้องกวางก็ไปเจอกับคุณตา
คุณตาแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าออกจากบ้านไปที่จำปู่หลง
จำปู่หลงเนี่ยคุณผู้ชมเป็นที่พักวัวในอดีต
แล้วก็เลยถามว่าแบบ เอ๊ะคุณตาคุณตาไปทำไมที่จำปู่หลง
คุณตาก็บอกแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรโดนจิตโดนใจอะ
คือรู้สึกว่าอยากไปก็ไป
พอไปในป่าเนี่ยไม่ได้มีอะไรติดตัวไปเลยนะ
ใช้ชีวิตในป่าแบบว่าไม่ได้กินข้าว
คือกินแต่น้ำสี่คืนห้าวัน

ทีนี้พอไม่ได้กินข้าวร่างกายมันก็อิดโรยร่างกายมันก็อ่อนแรง
ก็เดินออกจากป่ามาจนมีคนมาเจอแล้วก็พาตัวคุณตากลับบ้านนี่แหละค่ะ
หลานของคุณตาก็คือนางสุกันดาวงโพอายุสามสิบเก้าปี
หลานบอกว่าดีใจนะที่เจอคุณตาแล้วคุณตายังมีชีวิตอยู่
เห็นตอนที่รถชาวเขาเนี่ยมาส่งชาวบ้านนี่โอ้โหโหชัยโยด้วยความดีใจที่เจอคุณตาค่ะ
แล้วหลานก็บอกว่าเชื่อนะว่าคุณตาเป็นคนที่เดินป่า
เดินป่ามาทั้งชีวิตตาก็เลยสามารถเอาตัวรอดมาได้
นักข่าวก็ยังถามเลยเอ๊ะเรื่องเกี่ยวกับผี
เรื่องเกี่ยวกับผีบังตาผีป่าอะไรต่างเนี่ยหลานบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ
เพราะว่าหลังจากที่ออกจากบ้านไปเนี่ยตาก็บอกว่าไปที่จำปู่หลงอย่างเดียว
ก็คือที่พักวัวนี่แหละค่ะไม่ได้คิดว่า
คือคุณตาแกก็บอกแล้วว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรโดนจิตโดนใจให้ไป
หลานบอกว่ายังไงขอบคุณทุกคนเลยที่ช่วยกันตามจนเจอตัว
แต่ชาวบ้านเขายังเชื่อนะคุณเขายังมีความเชื่ออยู่เรื่องของผีบังตา
และก่อนหน้านี้ที่ชาวบ้านได้นิมนต์พระเกจิชื่อดังมาทำพิธีเปิดป่าจุดทูบจุดอะไรเนี่ย
แล้วก็พระเกจิรูปนั้นนะคุณ ชี้มือชี้นิ้วไปทิศหนึ่ง ไปในป่า
ปรากฏว่านั่นแหละชาวบ้านบอกเป็นทิศที่คุณตาออกมาจากป่า
ก็เลยเชื่อเลยว่าพระเกจิท่านช่วยในการเปิดป่าจนคุณตาออกมาได้นะครับ
ทีนี้คุณตาออกมาได้แล้วเราก็ห่วงเรื่องสุขภาพคุณตาเนี่ยแหละค่ะ
คุณตาเป็นยังไงบ้างซึ่งคุณตาก็มีอาการอ่อนแรง
เพราะว่าไม่ได้ทานข้าวได้ทานแต่น้ำเนี่ยนะคะ
ดังนั้นพอทานอาหารเข้าไปร่างกายก็กลับมาปกติ
ทีนี้ผลเลือดค่าไตที่มันยังไม่ปกติอยู่
คุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอดูผลค่าไตก่อนนะ

เดี๋ยวคุณหมอจะให้กลับไปบ้านไปพักรักษาตัวที่บ้านได้

ลูกหลานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลคุณตาให้ดี
จะไม่ให้คุณตาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ